คุณผู้ชมคะมีผู้เสียหายออกมาแฉค่ะกลงของแก๊งพุ่มกระจันทร์
แก๊งนี้เนี่ยเขามีสมาชิกในแก๊งอย่างน้อยยี่สิบคน
เขาก่อเหตุในการหลอกขายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมาเป็นสิบปีแล้วนะคะ
ระเวนก่อเหตุทั่วประเทศเลยค่ะจะเลือกเหยื่อที่เป็นคนสูงอายุ
ก็จะไปหลอกขายลอตเตอรี่บอกว่าลอตเตอรี่เนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่ง
จะขายให้ตั้งแต่หลักหมื่นถึงหลักแสนก็จะอ้างเหตุผลสารพัดว่าตัวเองไปขึ้นเงินไม่ได้
ติดปัญหาโน้นติดปัญหานี้คนก็หลงเชื่อซื้อสุดท้ายลอตเตอรี่นี้เป็นลอตเตอรี่ปลอม
ตำรวจกองปราบไปรวบตัวนางกนกลักษณ์บุญเกิดอายุห้าสิบหกปี
คนนี้เป็นผู้ต้องหาเครือข่ายพุ่มกระจันทร์ค่ะ เป็นแก๊งต้มตุ๋นหลอกขายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งปลอมรายใหญ่
ประวัติการก่อเหตุนั้นนะคะเป็นสิบปีคาดว่ามีผู้ร่วมขบวนการยี่สิบกว่าคนนะคะ
ก็จะกระจายกันออกตระเวนหลอกเหยื่อทั่วประเทศ เลือกเหยื่อที่เป็นคนชราค่ะ
ก็จะไปตีสนิทกับเหยื่ออ้างว่าเนี่ยมีลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
แต่เอาไปขึ้นเงินไม่ได้ถ้าสนใจจะขายต่อให้
ก็มีขายต่อตั้งแต่หลักหมื่นไปจนถึงหลักแสนนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ตามเรื่องนี้ต่อไปที่หมู่บ้านนาน้ำชุ่มค่ะ
ตำบลบ้านโคกอำเภอสร้างคอมจังหวัดอุดรธานี
ไปสอบถามเรื่องนี้จากนางกระหนกลักษณ์พอไปถึงบ้านปิดไม่อยู่บ้าน
ลูกชายนางกระหนกลักษณ์ให้ข้อมูลว่าไม่รู้ว่าแม่ไปไหน
เพราะไม่ค่อยสูงสิงกันไม่ถูกกับแม่ ทีมข่าวก็เลยไปถามจากชาวบ้านแถวนั้นนะคะ
เขาก็บอกว่าช่วงเช้ายี่สิบสามพฤษภาคมที่ผ่านมา
มีตำรวจมาตั้งสิบกว่าคนมาล้อมบ้านนางกระหนกลักษณ์นี่แหละ
แล้วก็มาถามหานางกระหนกลักษณ์เอารูปถ่ายของแฟนนางกระหนกลักษณ์มาให้ดู
แล้วก็พูดถึงพฤติกรรมของทั้งคู่ที่ไปหลอกขายลอตเตอรี่ปลอมให้กับคนที่หลงเชื่อ
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้กันบ้านใกล้เรือนเคียงก็บอกว่าตกใจมาก
ไม่คิดว่าทั้งคู่จะมีพฤติกรรมหลอกลวงแบบนี้เพราะไม่เคยรู้มาก่อน
แต่ก็เชื่อว่าทั้งคู่น่าจะทำจริงไม่อย่างนั้นตำรวจคงไม่มาถึงบ้านเป็นสิบสิบนายนะคะ
ก็มันก็จังใดล่ะคันบ่แม่นเพิ่นสิ
มาบ่เนาะข้อมูลบ่มีเพิ่นก็สิมาบ่แม่นบ่ซั่นนะ
เนี่ยค่ะนักข่าวของเราคุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขก็ลงพื้นที่ไป
คุยกับชาวบ้านแถวนั้นนะคะครับแล้วก็สอบถามทางตำรวจด้วย
เกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินคดีพันตำรวจเอกเกษมมุทาพร
ผู้กำกับการสพเมืองหนองคายก็บอกว่าหลังจากผู้ต้องหา
ถูกนำตัวส่งให้ร้อยเวรเนี่ยค่ะนางกนงลักษณ์ก็ไม่ได้ให้การอะไร
ปฏิเสธข้อหาด้วยนะคะพนักงานสอบสวนก็เลยเอาตัวไปฝากขัง
ที่ศาลจังหวัดหนองคายเบื้องต้นคัดค้านการประกันตัว
แต่ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาลค่ะว่าจะให้ประกันตัวหรือเปล่า
ทีมข่าวของเราก็เลยคุยกับผู้เสียหายบ้างนะคะไปคุยกับนางบุญวงศิลป
อายุแปดสิบสองแล้วอะค่ะ นางบุญบอกว่าเมื่อสองปีก่อน
มีผู้ชายอายุประมาณสี่สิบกว่าแต่งตัวดีใช่มาสอบถามขอซื้อที่ดิน
สี่ไร่ครึ่งราคาสองล้านบาท แล้วก็จะหาคนมาซื้อที่ดินตรงนี้
เดือนมิถุนายนที่ผ่านมาชายคนเดิมเนี่ยค่ะมาอีกครั้งพร้อมกับนางกนกลักษณ์
นี่ครับแล้วก็พาพักพวกมาอีกสองคนนางบุญก็พาไปดูที่ดินนะคะ
ก็หลงเชื่อนะว่าเออจะมาซื้อที่ดินจริงจริงตอนที่ดูที่ดินอยู่อะค่ะ
มีคนพม่าเดินเข้ามาขายถุงมือแล้วก็บอกว่าเนี่ย
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งตั้งสามใบ แต่ไม่กล้าไปขึ้นเงิน ครับ
เพราะเป็นคนต่างด้าว นางกนกลักษณ์ก็หยิบมาดู
แล้วบอกว่าสนใจไหม ถ้าสนใจเนี่ยจ่ายเงินให้ชาวพม่าไปสิ
เดี๋ยวช่วยกันจ่ายคนละครึ่งอืมหกแสนเนี่ย
นางบุญก็เลยตกลงเพราะไม่คิดว่านางกระหนกลักษณ์จะเป็นมิจฉาชีพไง
ครับแต่เป็นแก๊งเดียวกันอะทำเป็นว่าเออมาหุ้นกันไหม
กันคนละครึ่งเนี่ยค่ะนางกระหนกลักษณ์ก็พานางบุญวัยแปดสิบสองคนนี้นะคะ
ที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยไปเบิกเงินสดหกแสนบาทที่ธนาคารในตัวเมืองหนองคาย
เบิกเงินเสร็จนางกระหนกลักษณ์กับพวกประกบเลยเดินตามประกบเลย
แล้วนางบุญก็ส่งเงินสดให้นางกระหนกลักษณ์นางกระหนกลักษณ์ก็ยื่นลอตเตอรี่มาให้
แล้วก็บอกว่ากำเอาไว้ในมือนะอย่าเปิดดูนะ
ค่อยไปเปิดดูที่บ้านแล้วก็ให้คนไปส่งถึงบ้านนะคะ
แล้วก็บอกว่าขอไปส่งคนพม่าคนนี้ก่อนนะที่อุดรธานี ก็หายกันไป
พอนางบุญเปิดลอตเตอรี่ดูอ้าวมันไม่ได้ถูกรางวัลที่หนึ่งอย่างที่บอกอะ
หลอกให้กำเอาไว้บอกว่าอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดไปเปิดที่บ้าน
เปิดมาอ้าวเพิ่งจะรู้ว่าโดนหลอกอะค่ะ

สามใบลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็คงมองว่าสิบแปดล้านอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะเหมือนกับแก๊งที่ไปหลอกซื้อที่ดินของชาวบ้านเนี่ยเขาเจอกันหลายที่แบบเนี้ย
ค่ะก็จะมากันแบบทำเป็นขอดูท่งดูที่บางคนก็จะมาขายที่ต่อมาเจอกันแล้วก็สุดท้ายแล้วก็จะไปโอนเงินให้กับพวกนี้จนได้
ค่ะแล้วคราวที่แล้วก็เล่าไปไงที่มีกลุ่มในเฟซบุ๊กที่เขาซื้อลอตเตอรี่ซื้ออะไรกัน
แล้วก็หลอกผ่านเฟซบุ๊กเลยอะขายลอตเตอรี่ให้อ้างว่าเป็นพระอะไรแบบนี้
มันมีหลายรูปแบบมาก อ่าก่อนโอนเงินให้ใครถามลูกหลานก่อนก็ได้นะฮะ
เผื่อคนเท่าคนแก่ท่านบางทีไม่ได้ระวังนะครับ